กันหน่อยครับจะลงแข่งขันในช่วงเที่ยงคืนนะครับของวันนี้ ก็เป็นเกมนัดสำคัญเลยของกลุ่ม สี่ นัดที่สองเจอกับ
โมร็อกโก เตะที่ลิทัวเนียนะครับ โค้ชหมีก็บอกว่าซ้อมเบาๆต้องการให้นักเตะฟื้นฟูร่างกายจากเกมแรก
ทุกคนไม่มีใครบาดเจ็บก็ใช้เวลาซ้อมหนึ่งชั่วโมงการเจอกับโมร็อกโกทีมงานก็พยายามวิเคราะห์และศึกษาวิธีการเล่นในเกมรุกของโมร็อกโกก็มีข้อดีข้อด้อยที่เห็นชัดเจนอยู่ที่ว่าจะเล่นในเกมของไทยได้หรือเปล่านะครับที่สามารถที่จะ จัดการกับจุดอ่อนของทางโมร็อกโกได้แล้วก็นำการซ้อมเนี่ยนะครับมาดูว่าวิธีการเคลื่อนที่ของทางโมร็อกโกเป็นอย่างไรเพื่อหาวิธีการรับมือก็ทำได้ค่อนข้างดีในการซ้อมก็เชื่อว่าถ้าทุกคนเล่นแบบละเอียดสู้ได้แน่นอนและเกม
ก็ต้องรัดกลุ่มด้วยผิดพลาดต้องน้อยที่สุดครับ